พันตำรวจตรีศิวกรหรือว่าสารวัตรสิวที่เพื่อนร่วมรุ่นมักจะเรียกกัน

ความคืบหน้าทางคดีในหลากหลายแง่มุมครับ
การตายของสารวัตรสิวนั้นใครจะต้องรับผิดชอบบ้าง
รวมทั้งในคืนที่เกิดเรื่องวันที่เกิดเหตุนั้น
ทำไมตำรวจมี ยี่สิบ กว่านาย ถึงปล่อยให้คนก่อเหตุนั้นหลบหนีไปได้
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนประมาณสามทุ่มหกกันยายนนะครับ
หลังจากที่บริษัทของกำนันนกเขามีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ครับ

มีตำรวจสองนายโดนยิงอาการสาหัส สารวัตรสิว
และอีกหนึ่งคนครับพันตำรวจโทวสินเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
และดูภาพหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ครับ

นาทีที่นำตัวสารวัตรสิวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
นี่ครับ รถคันแรกมาก่อนเลยครับ

หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลประมาณสามทุ่มสิบแปดนาที
รถคันนี้ขับมาแล้วจอดเทียบตรงนี้ครับ

ปรากฏว่าตำรวจที่นั่งมาด้านหลัง
รีบเปิดประตูลงมาจากรถเพื่อเรียกเจ้าหน้าที่

มีการเปิดประตูหน้าด้านซ้ายนะครับข้างคนขับ
รถคันนี้รีบมาจอดและพาตัวสารวัตรสิวตอนนั้น
นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินในทันทีครับ
ทันทีที่รถมาถึงยังไม่จอดสนิทนั้น
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ผู้กำกับการสนพญาไทนะฮะ
นั่งมาด้านหลังเนี่ยคือคนที่เปิดประตูลงมาจากรถก่อนเลย
เรียกเจ้าหน้าที่เพื่อให้เตรียมสแตนบายมารับคนเจ็บ
คนขับรถเนี่ยทราบว่าชื่อหมู่เจนครับ
ชื่อย่อของตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นตำรวจทางหลวง
ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของสอบสวนกลาง
รีบลงมาช่วยนำตัวสารวัตรสิวเนี่ยขึ้นเปล
นำเข้าห้องฉุกเฉินในทันทีวินาทีนี้นะฮะ

ทุ่มสิบแปดนาทีรถเก๋งคันนี้มาถึงก่อน

ตามมาติดติดสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
รถกระบะสี่ประตูสีบรอนซ์ทองครับ
นำตัวพันตำรวจโทวัฒสินพันปี
รองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง

นั่งท้ายกระบะมาครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ตำรวจที่ลงจากประตูฝั่งคนนั่งคือ
พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
เห็นว่าคนนี้คือคนที่โทรเรียกสารวัตรสิว
ให้มาที่งานที่กำนันนกเขาจัดขึ้น
ส่วนผู้ชายเสื้อสีเขียวที่อยู่หลังกระบะ

พันตำรวจโทนรงพิทักษ์ฉนวนครับ
สารวัตรฝ่ายอำนวยการกองกำกับการ
สองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
คนขับรถคันนี้เป็นตำรวจเหมือนกัน
แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะ
จากนั้นมีรถเก๋งสีดำจะขับตามมานั่นครับ
ขึ้นมาแล้วอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะฮะ
คนขับรถเก๋งคันสีดำที่ขับตามมา
รถเก่งสีดำขับมาจอดเทียบ
พื่อนำตัวคนเจ็บซึ่งนั่งท้ายกระบะ
ท่านนั้นก็คือพันตำรวจโทวสินที่โดนยิงเหมือนกัน

ที่นำตัวสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์

จะเห็นว่าตำรวจทั้งห้านายนั้น

จากสำนักงานของกำนันนกหรือว่าบริษัทของกำนันนก
คือสถานที่ที่จัดงานเลี้ยง มาที่โรงพยาบาล ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้วงจรปิด
หลังจากที่นำสารวัตรสิวและพันตำรวจโทวสินเข้าไปถึงห้องฉุกเฉิน
ตัดภาพไปในโรงพยาบาลได้ภาพนี้มาครับ
ดูเวลาตามด้านบนสามทุ่มสี่สิบสามนาทีสิบสองวินาทีหกกันยายนครับ
นี่คือภาพบรรยากาศภายในห้องฉุกเฉินนะฮะ
ระยะเวลาทิ้งช่วงห่างกันจากตอนที่
นำตัวคนเจ็บมาถึงประมาณสักยี่สิบนาทีเสร็จ
ก็จะสังเกตเห็นครับที่เราจิ้มลูกศรให้เห็นฮะ
ในกรอบสีแดงเห็นเด่นชัดที่สุดด้านหน้านั้น
เป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกครับ
ยังไม่สามารถระบุชื่อนามสกุลได้ ค่ะ
ส่วนที่เหลือลูกศรสีเหลืองจิ้มอยู่นั้นมีหมู่เจนครับ
เจนจำได้ใช่ไหมครับเป็นคนขับรถที่พา
คันที่พาสารวัตรสิวมาถึงคันแรกนะฮะ
แล้วก็ยังมีพันตำรวจเอกกฤษฎาพร
และพันตำรวจเอกวชิราอยู่ในห้องฉุกเฉินด้วย
ตำรวจห้านายเนี่ยนะฮะ อยู่ก่อนแล้ว
ตำรวจทุกนายอยู่ในห้องลักษณะคล้ายๆกับเครียดและกังวล
ใน ห้า พี่มิ้วคุณผู้ชมลองดูนะครับ
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรหน้ามองตรงเข้าไปในห้องนั้น ค่ะ
ก็สันนิษฐานคาดว่าน่าจะเป็นห้องที่ทีมแพทย์
กำลังเร่งช่วยเหลือยื้อชีวิตสารวัตรสิวอยู่หรือไม่อย่างไร
นอกจากพันตำรวจเอกกฤษฎาพรที่มองตรงไปตรงนั้นแล้วนะฮะ
ด้านหลังเนี่ย ขวามือของพันตำรวจเอกเนี่ยจะมีอยู่ท่านหนึ่งที่ยืนเอาแขนแนบชิดลำตัว
แล้วมีขีดสีขาวที่หลังก็มองตรงไปทิศทางเดียวกัน
เช่นเดียวกันกับตำรวจที่อยู่ขยับซ้ายมือจากพันตำรวจเอกวชิราไปฮะ
เหมือนเอาเสื้อมาปิดครึ่งหน้าไม่รู้ว่ามีอาการเครียดลุ้นกังวลหรือใดหรือเปล่า
เหล่านี้เป็นภาพหลักฐานล่าสุดตอนสามทุ่มสี่สิบสามนาทีวันที่หกกันยายนที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลครับ